ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณยายเนี่ยตาบอดคลานอยู่กับถนนนะ
หลานสาดน้ำใส่มันเกิดอะไรขึ้น
เห็นภาพนี้บางคนบอกว่ารับไม่ได้เลยค่ะ
คุณยายไปทำอะไรอะแล้วทำคุณยายทำไมอะ
นี่ดูสิคุณยายลุกยืนตรงไม่ได้แล้วอะ
คลานอยู่กับถนนแต่โดนสาดน้ำใส่แบบนี้คุณผู้ชม
โอ้คนเอาคลิปนี้ไปร้องกับเพจดังนะคะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอม่วงสามสิบที่อุบล
แล้วก็อยากให้หน่วยงานไปตรวจสอบหน่อย
นักข่าวของเราเนี่ยนะก็ไปไล่ดูเลย
ไปดูคอมเมนต์มันมีคนโพสต์เนี่ยเขียนคอมเมนต์เอาไว้
บอกว่าเหตุการณ์นี้ คลิปนี้จากเพื่อนในเฟซบุ๊ก
แล้วพอย้อนกลับไปดูต้นทางปรากฏว่าอะไรรู้ไหม
คนที่โพสต์น่ะคือหลานชายของคุณยายนี่แหละค่ะ
แล้วหลานก็คงจะถ่ายคลิปนี้เองด้วย
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมต้องทำกับยายแบบนี้
คุณรู้ไหม ที่เห็นยายแบบนี้คุณ ยายอายุเท่าไหร่ละ ค่ะ อะฮะ

คนเก้าสิบน่ะ คือต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ

มีคลิปที่คุณยายเหมือนกับพยายามจะออกไปนอกรั้วบ้านนี่นี่

แล้วก็มีเสียงดุ เสียงดุยายดังเลยเดี๋ยวขอฟังหน่อยนะ เฮ้ยตาย
เนี่ยเห็นไหมสะดุ้งเลยอะคุณมรดียังสะดุ้งเลย
เนี่ยดุยายดังมากจนคุณยายน่ะร้องไห้เลยค่ะ
แล้วเราก็ไม่รู้หรือว่าเขาอาจจะเป็นห่วงคุณยายเหรอ
ไม่อยากให้ยายออกนอกบ้านเพราะอันตรายเหรอยายแก่แล้วยายหลงลืมเหรอ
แต่มันไม่ควรใช้น้ำเสียงแบบนี้ไหม

คือคุณยายเนี่ยออกไปที่ถนนหน้าบ้าน
แล้วมันน่าหวัดเสียวอะเดี๋ยวดูนะตอนอันนี้ตอนนี้ตอนยังออกไม่ได้ใช่ไหม อะฮะ
อีกคลิปหนึ่งตอนที่ออกไปที่ถนนเนี่ย
คือปรากฏว่าออกไปเนี่ยมันมีรถนี่นี่ อ๋อมันมีรถสัญจรไปมาคุณผู้ชม
ไม่เป็นไรเนี่ยแต่คือได้เห็นได้เห็นพฤติกรรมได้เห็นเหตุการณ์หลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณยายเนี่ย
เดี๋ยวต้องให้ทีมข่าวไปตรวจสอบค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ห่วงห่วงคุณยายเหมือนกันนะคะเดี๋ยวฝากหน่วยงานเข้าไปดูแลไปตรวจสอบด้วยค่ะ